กระบะหัวร้อนจำได้ไหมคะที่รำคาญที่จักรยานปั่นช้า
บีบแตรไปหนึ่งทีนะคะแล้วก็ลงไปไล่นะคะ
แล้วก็ชักปืนขู่โดยที่ไม่รู้ว่าคนที่ตัวเองคุยอยู่ด้วยเป็นทหาร
เขาก็เก็บปืนสิคะแย่งปืนมาได้เก็บปืนนะคะ
แล้วตำรวจสุดท้ายเนี่ยมาเคลียร์ได้ในที่สุดนะคะ
ล่าสุดวันนี้ค่ะคนขับรถกระบะก็ไปหอบกระเช้าไปขอโทษคนปั่นจักรยานแล้วค่ะ
ให้คุณผู้ชมดูคลิปคลิปนี้กันก่อนค่ะ

นั่นก็คือพันธาอากาศเอกพงเทพท่าพิมายอายุสามสิบสี่ปี
ส่วนอีกคนนึงก็คือนายอนันตศักดิ์ไมตรี
คนขับรถกระบะคันที่ดิฉันเล่านี่แหละค่ะ

แล้วสุดท้ายเนี่ยตำรวจมาระงับเหตุแล้วพาสองคนไปเคลียร์กันที่โรงพักนะคะ
แจ้งข้อกล่าวหาพกพาอาวุธปืนในที่สาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรกับคนขับรถกระบะนี่แหละค่ะ

เรื่องทะเลาะวิวาสเนี่ยสองฝ่ายตกลงกันได้ไม่ติดใจ
ก็เลยไม่ดำเนินคดีในข้อหานี้นะคะ

นายอนันตศักดิ์ไมตรีคนขับรถกระบะ
เอากระเช้ามาขอโทษนักปั่นนี่แหละค่ะ
พันจ่าอากาศเอกพงเทพท่าพิมาย
นี่เป็นภาพเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา

บอกอยากขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบเท่านั้น

พร้อมจะยกโทษให้อภัยนะคะ

เพราะกลัวว่าเรื่องความปลอดภัยไง
มีปืนแล้วก็กำลังบันดาลโทษะ
เดี๋ยวมันจะไม่ปลอดภัยทั้งตนเอง